เราต้องเดินด้วยพลังแห่งกองทัพที่ต้องทานแล้ว

คักอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานอะไรอร่อยกันหน่อยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่กำแพงเพชรเขาบอกว่าสุดยอดแห่งเคล็ดลับ
เพราะว่าใส่นี่เลยดอกมะขามอบแห้ง
ไปดูกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงฮะ
นี่เลยครับเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวดอกมะขามนะครับ
เห็นแล้วหน้าตาคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันมีที่มาที่ไปนะครับ
เตี๋ยวที่เห็นอยู่นี่คือก๋วยเตี๋ยวดอกมะขาม
กำลังครองใจชาวกำแพงเพชรเลยนะครับ
ด้วยสูตรความอร่อยเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
ราคาย่อมเยาว์แล้วฮะ ถูกมาก สิบห้า บาทเท่านั้นอืม
ขายได้ยังไงเนี่ย อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลในเมือง นั่นน่ะสิ
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรขายในเมืองด้วยนะ
บาทเท่านั้นเองครับหนึ่งชามนะครับ
ทางร้านจะใส่หมูหมักไม่ได้หมักธรรมดานะครับ
หมักยังไง โอ้หมูหมักไวน์ หมักไวน์
เป็นสไตล์แบบเดนมาร์กซะด้วย โอ้โหมาจากต่างประเทศหรือยังไงกัน
นี่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ตับแบบไม่มีห่วงเครื่องเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางพี่เขาเนี่ยนะครับ
น้ำซุปที่ใส่เนี่ยเขาใส่ดอกมะขามอบแห้งลงไปด้วย
เพิ่มเครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงตอนต้มน้ำซุป
แล้วจะเกิดความเข้มข้นของน้ำซุปเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ
ให้น้ำซุปของเขาเนี่ยอร่อยกลมอร่อยล้ำไม่เหมือนใครครับ
จากนี้ยังมีเมนูเล้งสุดแซ่บเข้มข้นเอาไว้บริการลูกค้าไว้อีกด้วยนะครับ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะครับว่า
ความพิเศษของเมนูของพี่แกนั้นมันดียังไงแล้วมันน่ากินขนาดไหนครับ
เราจะมีส่วนผสมของดอกมะขามซึ่งมาในรูปแบบของการอัดแห้งนะคะ
แล้วก็ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีส้มแบนาลีน
เพื่อไปดับคาวเกี่ยวกับพวกเครื่องเทศที่อยู่ในหม้อค่ะ อันนี้คือความพิเศษของเราเลย แล้วก็
ราคา สิบห้า บาทแต่ของเรานี่คุณภาพมาก เพราะว่าหมูหมัก
ลูกชิ้นหมูตับอยู่ในถ้วยเดียวกันเลยค่ะ ของเราราคาย่อมเยาแต่คุณภาพล้นค่ะ
นี่บอกแล้วราคาย่อมเยาว์แต่คุณภาพนี่ล้นเลยนะครับ

ไม่ใช่นะเครื่องเน้นนะ เครื่องเน้น
เน้นแล้วก็อร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญเขาการันตี
การันตียังไงถ้าเกิดว่าลวกเส้นมาแล้วมันไม่อร่อยมัน
เส้นมันแข็งกระด้างหรือว่ามันยุ่ยมันเละจนเกินไป

ใช่เอาออกไปเลยแล้วก็บอกว่าขอชามใหม่ได้ไหม
เกิดมันไม่ได้คุณภาพปั๊บคือบอกเจ้าของร้านเลยว่ามันเส้นมันแข็งไป แสดงว่า
เขาต้องมั่นใจในคุณภาพถึงกล้าการันตี
พร้อมเปลี่ยนชามใหม่ให้เลยแล้วที่สำคัญก็คิดราคาเดิม
ก็คือชามละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปไปลองกันแล้วใช่ไหมล่ะ

ไปกันได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดอกมะขาม
ใกล้กับแยกร้านสปอร์ตภัยศาลถนนตัดใหม่

อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ร้านก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ
จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สามทุ่ม

นั่งกินกันไปตั้งแต่สิบโมงนะคะ

ไม่เดินไปไหนนั่งกินอยู่ร้านพี่แกจนหมดเลยมั้ง

ช่วยล้างจานช่วยเก็บโต๊ะแล้วล่ะอย่างนั้นนะ